สำคัญช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปฉีกยิ้ม

ผู้สูงวัยแต่ก็ชวนให้คุณผู้ชมนั้น
ยิ้มออกได้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับขบวน

แล้วนี่มีขบวนปั่นจักรยานด้วยนะ

นี่เราไม่ได้แต่งแต้มสีลงไปในจอทีวี
แต่งานนี้สีสันเขามาแบบ
ออริจินัลเลยนี่มาแบบแหมคอกระเช้าก็มี นี่ขี่แบบว่า

นอกจากกิจกรรมที่เขาเดินขบวนกันเข้ามาแล้วเปิดงานกันเรียบร้อยก็ต้องมีการแข่งขันเดี๋ยวจะให้ดูภาพว่าเขามีการแข่งขันอะไรกันบ้างครับ
นี่เขาบอกว่าเป็นกีฬายอดฮิตของผู้สูงอายุการ ตีกอล์ฟเนี่ยนะ ค่ะ
แต่ก๊อฟนี่คือก๊อฟมะเขือยาว
อันนี้คือตีก๊อฟเหรอคะ อย่างนี้นี่เข่าเสื่อมไหมคะ?
เสื่อมดูพี่คนนี้เขาซ้อมมาก่อนนะครับก่อนที่จะลงแข่งขันแล้วพอถึงเวลา
นี่เป็นไงเราผลจากการฝึกซ้อม เอวดีมากฟาดป๊าบ อีกที ป๊าบเข้าไป เป๊ะมาก
เป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดแล้ว ฟาดลงไปแต่ละทีเนี่ยสาวๆเห็นในงานแล้ว เป๊ะจังเลยอะ
คือกลัวลูกบอลจะมาโดนใส่ตาอย่างนี้ โอ้โหป้าบขึ้นมาตีขึ้นมาโดนหน้าผากแล้วครับ
ต้องระวังแล้ว งานนี้ก็สนุกนี่เป็นงานโยนห่วงให้มันลงเข้าไปในแกน
นะอันนี้ยากก็ไม่ง่ายนะไม่ง่ายต้องฝึกซ้อมด้วยนะ

ภาพกิจกรรมดีที่เรานำมาฝากกันของเหล่าผู้สูงอายุ
เขาก็จะได้ออกกำลังกายกันนะครับ
จากจังหวัดเชียงใหม่แล้วไปอีกที่หนึ่ง

นายประจนปรันสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ใช่แล้วงานนี้นี่เรียกว่า

กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็

งานนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวค่ะ

มาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร

ให้ผู้สูงอายุที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
งานนี้มีผู้สูงอายุมารับประกาศนียบัตรกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน
รวมอายุแล้วก็ไม่แพ้งานของคุณชนะ
อายุกว่าหมื่นปีเช่นกันนะคะ
แต่ว่างานนี้เนี่ยก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงถึงความรู้ความสามารถของผู้สูงอายุแต่ละคน
ที่ผ่านการศึกษามาจนได้รับปริญญาคือถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้ว
แต่ว่าก็ยังต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่นะคะ
งานนี้พระครูอาชวพิมลเจ้าอาวาสวัดแม่กาโทกหวาก
และผอโรงเรียนผู้สูงอายุแม่กาโทกหวาก
ดรประพันธ์เทียนวิหารนายกเทศบาลตำบลแม่กา
ได้เปิดการเรียนการสอนมานะคะ
โดยมีกลุ่มผู้สูงอายุทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
มาเรียนจนสำเร็จการศึกษากันทุกปี
บรรยากาศงานนี้ก็เรียกว่าปรับปลื้ม
ส่วนใหญ่นะครับผู้สูงอายุเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
เวลาจะไปรับงานปริญญาส่วนใหญ่ก็จะไปงานรับปริญญาของลูกหลาน
มางานนี้เป็นงานรับปริญญาของตัวเอง
ภูมิใจกว่า ค่ะ ภูมิใจ ใช่แต่งตัวกันตั้งแต่กี่โมงก็ไม่รู้นี่ต้องซ้อมเลยนะว่าต้องรับอย่างนี้เดินอย่างนี้น่ารักมากแล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ้าเกิดลูกๆหลานๆเห็นอย่างนี้ก็อดยิ้มไม่ได้เหมือนกันนะคะถึงความน่ารักของผู้สูง มันก็ ภาคภูมิใจไปอีกแบบ